อีกหนึ่งเรื่องเขามีการแชร์กันให้ช่วยกันตามหารถกระบาดคันนี้หน่อย
คุณผู้ชมขับไปเบียดรถจักรยานยนต์บริเวณทางโค้งจนล้ม
แล้วที่สำคัญเนี่ยมีเด็กนั่งซ้อนท้ายมาแต่กระบะขับหนีไปเลย
ไม่สนใจอะไรเลยต้องการให้ช่วยกันตามหามารับผิดชอบด้วยนะครับ
นี่ดูจากคลิปนี้นะครับ ในวงกลมสีแดงๆนะฮะเป็นกล้องหน้ารถ ของรถคันหนึ่งสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์
เนี่ยครับนี่ฮะกระบะเบียดแล้วนะครับเบียดขับรถไปเบียด
รถจักรยานยนต์จนล้มแบบนี้เลยมันเป็นหัวโค้งพอดี
พอชนปุ๊บล้มปุ๊บเขาขับหนีไปเลยครับเหตุเกิดเนี่ยเจ็ดโมงเช้าวันนี้นี่เอง
บริเวณทางด้านของวงแหวนรัฐนาธิเบสมุ่งหน้าถนนราชพฤกษ์ สามสี่
ขึ้นวงแหวนกลับรถไปทางบางบัวทอง
คลิปนี้ผู้โพสต์เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งพร้อมข้อความระบุว่า

ทำไมมึงขับได้แย่มากขนาดนี้
ทางตั้งกว้างเลี้ยวโค้งยังไงถึงทำให้มอเตอร์ไซค์ล้ม
มีเด็กด้วยนี่สิแล้วยังหนีอีก
รบกวนให้ช่วยแชร์กันหน่อยช่วยกันดูว่าทะเบียนอะไร
เพราะรถคันนั้นชนเบียดแล้วขับหนีไปเลย

เหลือติดตามจากกล้องวงจรปิด

ก็มีคนเข้าไปเม้นต์เข้าไปแสดงความเห็นเยอะแหละครับ

ทางตั้งกว้างทำไมรถกระบาดถึงเบียดขนาดนั้น

รวมทั้งก็ช่วยกันแชร์ตามหารถกระบะคันนี้ไป
รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำด้วยนะครับ
ใครที่อยู่ในเหตุการณ์ใครที่เห็นหรือว่าจำทะเบียนรถได้
ช่วยกันแชร์ช่วยกันแจ้งบ่อแสไปทางตำรวจ
ให้คนขับรถกระบะนั้นรับผิดชอบด้วยนะครับ